บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับยังคงต้องเจอกับสายฝนที่ตกลงมาอย่าง
ต่อเนื่องบางจุดตกหนักและที่สำคัญครับบางจุดนั้นมีปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่
เป็นจำนวนมากทั้งหมดทั้งมวลก็เอื้อต่อการเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
พี่น้องที่อยู่อาศัยในบริเวณดังกล่าวนั้นต้องเฝ้าตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ
โดยเฉพาะช่วงนี้เองถ้าหากเราตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก็พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมมากที่สุดในประเทศไทย
อย่างคุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีพื้นที่สีเขียวปกกลุ่มอยู่
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรลงไปทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากปัจจัยสำคัญอย่างกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ในระยะนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น มีโอกาสที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่แล้วก็ตกหนักในหลายจุดเลยทีเดียว
แน่นอนครับฝนที่ตกหนักแบบนี้รวมไปถึงฝนที่ตกสะสมมาก่อนหน้านี้
ทีเดียวกลายเป็นจุดเสี่ยงซ้ำซากที่ต้องเตรียมรับมือกับภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นทุกเมื่อที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับอย่างเช่นที่

ค่ำคืนนี้เราจะไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณอุบลรัฐนวลเนียมครับ
หมู่บ้านคีรีวงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
สถานที่ที่ได้รับการกล่าวขานว่าอากาศบริสุทธิ์มากที่สุดในประเทศไทย
เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เป็นพื้นที่ราบที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยภูเขา
แต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขานี้เอง
ทำให้บริเวณดังกล่าวต้องกลายเป็นพื้นที่เสี่ยง
ต่อการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอันดับต้นๆของภาคใต้
โดยจากสถิติที่ผ่านมาพื้นที่แห่งนี้
ได้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มครั้งรุนแรงมาแล้วถึงสามครั้ง
โดยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ได้เกิดพายุโซนร้อนถล่ม
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อส่วนผลไม้และเส้นทางสัญจรของชาวบ้าน
เนื่องจากมีหินและทรายที่ไหลมาทับถม
ไม่สามารถใช้เป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าออกไปแลกเปลี่ยนกับโลกภายนอกได้
ครั้งที่สองเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเข้าสู่หมู่บ้าน
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาสนสถานภายในวัดคีรีวงศ์
รวมทั้งเส้นทางคมนาคมและสวนผลไม้ของชาวบ้านบางหลัง
ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน

หมู่บ้านคิรีวงได้เกิดอุทธกภัยครั้งร้ายแรงที่สุด
เนื่องมาจากฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานถึง สิบสาม วัน
น้ำป่าทะลักพร้อมดินโครนทราย
และท่อนสูงมหึมาที่มาจากเทือกเขาหลวง
ได้สัตว์เข้าทำลายศาสนสถานหมู่บ้าน

ภาพของหมู่บ้านที่ถูกห้อมล้อมด้วยภูเขา

แต่ด้วยความรักในถิ่นฐานบ้านเกิด

ร่วมแรงร่วมใจการฟื้นฟูหมู่บ้านขึ้นมาอีกครั้ง
โดยได้รับน้ำพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โดยกรมชลประธานได้ขุดลอกครอง

กรณีที่มีฝนตกหนักสนองพระราชดำริ
แม้อุทกภัยจะเกิดขึ้นเนิ่นนานกว่า สามสิบ ปีแล้วก็ตาม

และศึกษาสภาพภูมิอากาศอยู่เสมอ
ทำให้หมู่บ้านคีรีวงเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง

แม้จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติก็ตาม
ไทยรัฐทีวีรายงาน
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญละทีเดียว
แน่นอนเพื่อที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น

ความรู้รวมไปถึงการติดตามประกาศเตือนภัย
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้
ในจับตาเตือนภัยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ